บ้านนี้ก็โอ้โหลูกเยอะเหมือนกันสี่อนะคะแล้วก็ทำธุรกิจเก่งมากค่ะสำหรับครอบครัวพี่เปิ้ลนาคอนแล้วก็คุณจูนกัสมาค่ะ
ตอนนี้มาอยู่ที่เอเชียทีคค่ะ อลังการกว่าเดิม
ว่าหมดสัญญานะคะตอนเดือนมิถุนายนปุ๊บนะคะก็มาที่นี่เลยคุณผู้ชม
ถ้าจำกันได้เจ็ดปีที่แล้วเนี่ยที่พี่เปิ้ลแต่งงานเนี่ยเขาเปิดที่ร้านข้างนะ
เปิดมาห้าวันคนแน่นทุกวันค่ะงานนี้นะคะพี่เปิ้ลยืนยันนะคะว่าไม่ได้โดนไม่ได้โดนไล่ที่
ค่ะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงฝั่งนี้คุณผู้ชมอันนี้คือร้านเดิมนะพระรามสามมันเยอะ

พอดีที่ตรงนั้นว่างพอดีพี่เปิ้ลเลยรีบจับจองทันทีค่ะ
จากนี้ค่ะพี่เปิ้ลก็เตรียมตั้งเป้าค่ะ
ขยายอีกสิบร้านทั่วกรุงเทพมหานคร

ก็คือเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ

แฟนคลับนะคะหลุดโฟกัสไปที่ป้ายทะเบียนรถ
ส่องทะเบียนกันยกใหญ่เนาะ ใช่นะคะก็มันมีภาพ

เจ็ดหนึ่งเจ็ด มันถูกลอตเตอรี่กันเป็นแถว

ไม่ได้ซื้อนะงวดนี้นะ ไม่เคยถูก ซื้อที่ไรก็ไม่เคยถูก

เช้ามาเอ้ารู้
เพราะถ้าหินเนี่ยสังเกตเวลาโดนรถมันจะเป็นรอยร้าว
แต่อันนี้มันเป็นรูเลยมันเป็นรูกลม
เราก็เลยถ่ายรูปลงไป
ก็ไปติดเลขทะเบียนรถ ปรากฏว่าถูกกันทั่วหน้า พี่เปิ้ลไม่ถูกนะคะอ่าส่วนเรื่องลูกชายน้องออก้าค่ะ ที่เพิ่งคว้ารองแชมป์เจ็ตสกีค่ะ ล่าสุดนะคะได้รับคัดเลือก
เป็นตัวแทนจากกรุงเทพมหานครไปแข่งชิงแชมป์เยาวชนแห่งชาติที่พัทลุงเกม โดย พ่อเปิ้ลแม่จูนก็พร้อม support เต็มที่จ้าโอ้โหลูกบ้านนี้เขาก็เก่งนะ อืม ใช่ นะคะ อืม โอ้ เก่งนะค่ะ เออเขามาสาย กีฬากันนะโดยเฉพาะเจตสกีนะคะ ใช่ค่ะ เออ ร้านพี่เปิ้ลเนี่ยตอนนี้ก็ Talk of the Town เหมือนกันนะคุณผู้ ชมนะ ติดตามกันได้ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ค่ะ ค่ะ